คือผมก็อยากฝากประชาชนนะครับว่า คือท่านจะเลือกใครก็ได้แล้วแต่ท่าน ก็จงเลือกคนที่มีความ มั่นคงต่อประเทศชาติและมั่นคงต่อสถาบัน แล้วก็ทำงาน

ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเลือก
ให้คนมาทำงานให้กับประชาชนได้ ประชาชนก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แล้วก็จะมีมีความสามารถยกฐานะตัวเองให้ดีขึ้น
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมฝากอยากฝากกับประชาชนทุกคนนะครับ
ครับ วันนั้นได้เห็นภาพท่านเองก็นั่งคุยกับท่านพลเอกประยุทธ์อยู่
ตอนที่ไป รอจับหมายเลขไปสมัครอะไรกันครับครับ
มีอะไรอยากบอกหรืออยากคุยกับประชาชนหน่อยไหม

ครับก็ผมบอกเลยไงครับ
ความเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม ครับ
ส่วนท่านอยากจะไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเรื่องของท่าน นะครับ
ผมก็อยู่พรรคนี้ท่านท่านจะอยู่ก็อยู่ท่านไม่อยู่ก็ ท่านก็ไปทำงานพรรคอื่น
คือเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องของสิทธิของเรื่องแต่ละบุคคลนะครับ
ที่ก็อยากที่จะทำงานให้ประชาชนด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
แล้วแต่ว่าประชาชนจะเลือกใคร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี